ทีนี้ไปดูเรื่องที่ดีต่อใจกันดีกว่าคุณผู้ชม

สองสามีภรรยาค่ะเข้าไปบวงสวงพิธีหล่อพระพิคเนตปรากฏว่า
เขาบอกว่าเฮ้ยได้เลขด้วย

สองสามีภรรยานั่นก็คือฝ่ายชายชื่อว่าคุณนิวัฒน

นามสกุลปัญญาศาสตร์คุณผู้ชม
ไปประกอบพิธีบวงสวงหล่อพระพิคเนตบริเวณลานที่เตรียมก่อสร้างเป็นปั๊มน้ำมัน
ในพื้นที่หมู่ที่เก้าตำบลยางงามอำเภอหนองไผ่จังหวัดเพชรชบูรณ์นะคะ
ญาติญาติเอ่ยชาวบ้านเอ่ยมาร่วมพิธีคับข้างแบบนี้นะคะ
หลังเสร็จสิ้นพิธีอ้าวไม่ดูพิธีก่อนเหรอดูไปแล้ว หลังเสร็จสิ้นพิธี
ชาวบ้านมาส่อง คือมีพิธีแบบนี้ก็ต้องมีการจุดประทัดถูกไหมพี่ต้น
จุดประทัดถวายเทพยดาปรากฏว่านี่พี่ต้นดูให้หน่อย

ถ้าไม่ใช่พี่เนี่ยคือไม่ได้เลยต้องให้ตาพี่เท่านั้น

ไปไม่ออกเลยค่ะพูดไม่ออกเลยอะ

ถ้าไม่ถูกเอาไม้ฟาดมาเลยดีกว่า
นี่แหละค่ะเตรียมจะนำเลขนี้ ไปเสี่ยงโชคในงวดวันที่สิบเจ็ดมกราคมนี้นะคะครับ
พระพิคเนธเนี่ยถือว่าเทพเจ้าแห่งโชคลาภใช่ไหมเออ

นี่คือเหตุการณ์แล้วก็สถานการณ์ที่จังหวัดเพชรบูรณ์
ซึ่งต่างกันโดยสิ้นเชิงกับที่อุดรธานีเลยค่ะ

ไหนคนนะคะอย่าหาเลยว่ามีคนไหมค่ะ
คุณผู้ชมแต่ไม่เป็นไรนะคะแต่ยังมีตัวเลขให้เหมือนเดิมค่ะ
บรรยากาศเงียบเหงาชนิดที่ว่า
มีคนเปรียบเทียบว่าเงียบราวกับป่าช้าค่ะ
เงียบฝุดไปเลยนะคะเงียบสุดเลย
อย่างนี้หลายคนดูข่าวเราบอกอดได้เลขอะดิ
นี่เห็นไหมคะนักข่าวของเราใจดี
พี่ดูนะคะด้านซ้ายของจออะไรน่ะ

อันนี้นี่เห็นไหมหกสามเก้าห้านี่คือเลขมาฝากหนึ่งชุด
แล้วมีอีกไหมมีอีกนี่ค่ะด้านบนเก้าห้าทับ
ห้าเก้า เอ๊ะเพิ่งออกไปหรือเปล่าอะ เก้าห้าทับห้าเก้า งวดที่แล้วอะ
ใช่ไหมแต่แต่ซ้ำได้ใช่ไหมคะ
แล้วมีการจุดทูปเสี่ยงทายด้วย
ทูปเสี่ยงทายเอาให้ครบค่ะไหนมาแล้ว
เวงล้างขนาดเนี้ย อ๋อ นักข่าวของเราจุดให้
นักข่าวใจดีนะคะรู้ว่าไม่ค่อยมีคนไปไง
พี่ดูอันนี้ต้องต้องเป็นพี่แล้วแหละ
รับรองทะเลาะกัน อันนี้พี่ไม่น่าจะต้องทะเลาะนะ
แถวล่างเนี่ยมันควรจะมีตัวเลขไง
นั่นกุญแจสำคัญ เนี่ยเห็นไหม แล้วตัวล่างล่ะ
งั้นพี่ไปบ้านดุงพี่ไปพี่ไปจุดอีกครั้งหนึ่งได้ไหม
ครับพี่ไปบ้านดุง ผมไปยากเหมือนกัน

แล้วมันต้องข้ามน้ำไปด้วยนะเนี่ย อ๋อเหรอฮะ ใช่

ใช่ค่ะ กรุณา แค่แค่วันที่พี่ยังพูดผิด แค่วันที่พี่ยังพูดผิดพี่กรุณาอย่าพูดเลขที่ปรากฏอยู่หน้าจอ วันนี้คือวันที่ สิบสอง ใช่ไหมครับ ผมพูดว่าอะไร เลย
ขนาดวันที่ยังเคลื่อนสมองไปหมดแล้ววันนี้คือ๑๒มักราคมพุทธศักราช๒๕๖๕
สวัสดีวันพุธ ใช่ครับ สวัสดีวันพุธ